ท่านผู้ชมครับตามเรื่องของเจ๊เอ๋หน่อย

เรื่องปฏิบัติการทวงหนี้ดอกเบี้ยโหดค่าปรับวันละพันบาท
ใครไม่มีถูกตบตีทำร้ายบังคับให้กราบอวัยวะเพศนี่ก็มี
ลูกหนี้เนี่ยไปกองปราบรามนะครับ
ไปร้องขอความเป็นธรรมเรื่องคดีด้วยนะฮะ

ไปดูคลิปของเจ๊เออีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะฮะ

นี่เป็นคลิปที่เจ๊เอ๋นะเจ๊เอ๋ชื่อนางสาวนัทถารินนะฮะ
ทวงหนี้แต่ลูกหนี้ไม่อยู่บ้านเจอแต่แม่
แม่ก็อายุเยอะแล้วเธอก็ ควักเงินช่วยเหลือแม่ของลูกหนี้
คลิปนี้โด่งดังในโซเชียลเมื่อปีก่อนนะฮะ
แล้วก็มีการไปออกรายการโทรทัศน์นะ
ประมาณว่าไม่ได้เป็นผู้ปล่อยหนี้นอกระบบอะไรนะ
มีแต่ช่วยเหลือคนไม่มีเงินใช้เห็นไหม นี่เห็นไหม ค่ะ

มีชาวบ้านเดือดร้อนไปกู้เงินกับเจ๊เอ๋เนี่ยอะไรประมาณอย่างนี้
แต่หลายคนก็บอกเวลาไปกู้แล้วสุดท้ายมันก็ไม่เหมือนในคลิป
ไม่เหมือนกับอย่างที่คิดอะไรประมาณอย่างนี้
มีหนึ่งในผู้เสียหายนะครับท่านผู้ชมครับ

มึงไม่ต้องขอโทษ นะกูให้โอกาสมึงกี่ครั้ง มึงพูดมึงเอาเรื่องมึงก่อนเลยกูให้โอกาสมึงกี่ครั้งอมร กี่ครั้ง มึงทำกับกูมากี่ครั้ง หลายครั้งมึงเอาของกูไปขาย
มันก็มีหลายคลิปนะฮะ สุดท้าย

ท่านผู้ชมครับ หนึ่งในผู้เสียหายนางกิติยานินละ

เหยื่อเจ๊เอ๋เอาคลิป ที่ไปอวดอ้างตัวเองโฆษณาตัวเอง
ให้มีคนหลงเชื่อว่าเป็นคนช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ไม่มีเงินก็ไปหยิบยืมไปใช้จ่ายได้
สุดท้ายเนี่ยถูกบังคับให้จ่ายเงินแล้วก็คิดดอกเบี้ยโหด
หากไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยจะคิดค่าปรับวันละพันบาท
ถัดไปไม่จ่ายทบอีกพันหนึ่ง
เท่ากับว่าโดนปรับ สองพัน บาทต่อวัน มากไปกว่านั้นนะครับ
ผู้เสียหายที่รวมตัวกันไปที่กองปราบรามเนี่ย
บอกว่าถูกตบตีทำร้ายร่างกายบังคับให้จ่ายหนี้
ใช้คำพูดรุนแรงบางคนบอกเจอถึงขั้นบังคับ
ให้กราบอวัยวะเพศ แล้วจะยกหนี้ให้ทั้งหมด
แต่ไม่มีใครทำนะฮะเพราะว่าเรื่องที่แบบโอ้โหใครจะไปทำ
หนี้เขาบอกมีลูกหนี้บางรายที่ไม่ได้เดินทาง
มาที่กองปราบรามเนี่ยเขาบอกกันว่าบางคนถึงขั้นจะผูกคอตายก็มีนะครับ
เพราะว่าเงินกู้นอกระบบเนี่ยดอกมันโหดเหลือเกินนะฮะ
คือมันไม่ใช่แค่ร้อยละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแต่มันดอกโหดแบบวันละสองพันบาทอะ
ส่วนโกงแชร์นี่ก็คือน้องคนนี้เปียร์แชร์ได้แล้วไม่ได้ตังค์
จนตัวเขาจะผูกคอตายอะ คนนี้คนนี้แล้วก็ส่วนยอดเงินที่โกงเรามีหลักฐานหมด
เช่น สมมุติว่าวันนี้ สมมุติมีส่งสามพัน
เงินกู้สามพันส่งวันละร้อยอย่างเงี้ยถ้าวันนี้ไม่มีส่งค่าปรับหนึ่งพันบาท
เป็นต้องส่งทั้งสองวันเป็นสองพันสองคือทั้งทุก
เขาตีเสร็จแล้วเขาบอกว่า กลับกลับกลับ กูแล้วกูจะยกหนี้ให้

แล้วถามว่ามันถึงขั้นนั้นไหมแล้วเรามีใครไปทำกล่าวถึงขนาดถึง
ไม่มีใครเขากราบหรอกค่ะพี่ ไม่มีใครเขากราบ
คือลูกหนี้เจ๊เอ๋มากองปราบเนี่ยประมาณว่าเจ๊เอ๋ในภาพเนี่ยเหมือนเน็ตไอดอลของคนเป็นเจ้าหนี้
ช่วยเหลือเหลือเกินนะดีเหลือเกินแต่เอาเข้าจริงเนี่ยถูกคิดดอกโหดมาก
ถูกทำร้ายถูกบังคับอะไรประมาณอย่างนี้ให้กราบวัยเพศถึงจะยกหนี้ให้เนี่ย
แม่ของเจ๊เอ๋วันนี้ก็มากองปราบนะฮะนี่แม่เจ๊เอ๋เองนะครับ
นางบังออนอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับมากองปราบด้วยนะครับ
บอกว่าหลังจากที่เจ๊เอ๋ร่ำรวยกลายเป็นคนดังไม่ได้สนใจแม่เลย
และยังเคยถูกเจ๊เอทำร้ายร่างกายจ้างคนมาตีน้องชายตัวเองอีก
เพราะไม่พอใจที่ไปเปิดโปรง แล้วก็ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกการทำงานอะไรของเจ๊เอ๋ด้วย
เราก็ห้ามห้ามเขาก็ไม่ฟังเขาตีกันใหญ่เราก็ห้ามที่เขาเอาเก้าอี้มาตีเลือดไหลหมดเลย

ตัดแม่ตัดลูกแล้วเหรอครับ

แม่เขาบอกว่าแม่ไปขโมยจากแม่เขามา

ในวันที่เขามีเงินเนี่ยเขามาให้แม่บ้างไหม ไม่ให้หรอกอ้างพูดกับคนอื่นบอกว่าให้สองล้านมั่ง ให้ท
เอาก็ได้บอกว่าไม่เป็นแม่แล้วทำไมต้องเอาเงินอ้างว่าให้แม่ ไม่รู้เขา
ก็พูดเข้าไปร้อยแปดไง จ้างคนมาตีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับมาจ้างมาตีสามพันบาทแล้วเด็ก

เขารู้จักผมเขาบอกเขาไม่ยุ่งเรื่องเนี้ยเขาไม่ยุ่งแล้วก็คมครูด้วย
มีคนมาข่มขู่อย่างนี้ระวังนะอะไรวะระวังนะจะขายของไม่ได้ว่างั้น
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเรา

ที่บ้านค่ะที่สระบุรีนะคะ
เอ๋บอกว่าที่ผ่านมาเจ๊ไม่เคยโกงใคร
ตั้งวงแชร์ก็ต้องมีกฎกติกา

ก็เหมือนกันกรณีคนมายืมเงิน
ก็ต้องทำตามสัญญาก็ต้องส่งเงินตามกำหนด
ถ้าคนที่ทำตามกฎมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่บางคนยืมเงินแล้วเงียบหายไปเลย

เอาเงินต้นมาคืนให้ครบก็แล้วกัน

กูเด้อ เอาไปอะตอนเราคุยกันน่ะ ส่งเท่านี้นะส่งทุกวันนะอย่าขาดนะถ้าขาดเดี๋ยวปรับนะวันละพันนะ มันไม่ได้
เป็นดักโหดมันเป็นค่าปรับคุณรับกฎกติกาเราได้คุณตก
ไม่ต้องพูดเยอะเอาต้นมาคืนกูให้ครบให้จบแล้วออกไปจากชีวิต
ไม่ได้โกงแชร์ การเล่นแชร์ของแต่ละบ้านมันมีกฎกติกาของมัน
ถามว่าวันนี้เราเล่นกันส่งวันละสามร้อยอ่าสามสิบมือ
เงินเก้าพันบาทมือที่หนึ่งคุณได้ไปมือที่สองคุณได้
มือที่สามไม่ส่งแล้วมือที่สี่ห้าหกไม่ส่งกฎกฎิกามี
ถ้าคุณไม่ส่งแชร์สามวันยึดแต่ถ้าเกิดว่าคุณส่งอ่า
มือมือเป็นนะแต่ถ้าส่งแล้วรับเงินแล้วคุณไม่นั่นกับเรา
เจ๊ก็เจ๊ก็เป็นคนอย่างนี้นะชัดอะกฎกติกามีอะ
คนกลุ่มนี้ขอความช่วยเหลือจากเจ๊เจ๊ช่วยเหลือได้เงินจากเจ๊ไป
ตอนนี้เจ๊ต้องรับใช้หนี้เพราะว่าคนรับแชร์รอต้องได้เงิน
จริงไหมเราเป็นเท้าแชร์นี่แหละกูโกงแชร์อะถาม
พอคุณได้เงินเราไปปุ๊บนี่สลิป อ่าสลิปนี่คนละเท่าไหร่
สลิปครบเป๊ะแต่การส่งของคุณคุณไม่ส่งเราเลย เจ๊เอ๋บอกว่า
แล้วที่มีการกล่าวหาว่าเจ๊เอ๋ทำร้ายแม่ค่ะอ่า
ขอยืนยันว่าไม่จริงนะ หลังจากไปออกรายการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
แม่ไปแจ้งความแล้วเหมือนกับตัดขาดความเป็นลูก
เป็นแม่ไม่ให้ใช้นามสกุลแล้วก็เรียกเงินสามแสนอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนนามสกุลเป็นเกษมสารพิพัฒน์เดี๋ยวลองฟังประเด็นนี้จากเจ๊เอ๋ดูนะคะ
เขาเป็นแม่เจ๊แต่เขาตัดขาดเจ๊เขาไม่ให้เจ๊เป็นลูกเขา
แล้วเขาบอกว่าเจ๊ทำนามสกุลเขาเสื่อมเสียหลังจากออกของกระแส
เขาเรียกเจ๊สามแสนเจ๊ไม่ให้พอไม่ให้ปุ๊บแค้นเจ๊เจอเจ๊ในตลาดต่อยเจ๊
อ่าต่อยเจ๊ตีเจ๊ อยู่ไหนวะ นี่นี่อะ ต่อยเจ๊ตีเจ๊
จนต้องบันทึกประจำวันกันว่าเลิกยุ่งต่อกันห้ามยุ่งนะ
เจ๊คิดว่ามันจบแต่วันนี้เจ๊ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ค่ะทีมข่าวไปคุยกับคนที่ประสานงานในส่วนของผู้เสียหายนะคะ
ที่ชื่อว่านางสาวกิติยาเธอก็บอกว่าลูกหนี้หลายคนเขาก็พร้อมที่จะคืนเงินต้นให้นะ
บางคนก็ยอมรับว่าส่งไม่ไหวเพราะว่ามันทบต้นทบดอกจนเป็นเงินที่สูงมาก
สาเหตุที่มาช่วยเหลือผู้เสียหายก็เพราะมองว่ามันไม่ยุติธรรมหรือเปล่า
แล้วที่ผ่านมาเจ๊เอ๋ก็พูดจาไม่ดีใส่เลยนะคะ
ส่วนคนที่เล่นแชร์กับเจ๊เอ๋หลายคนก็บอกว่าไม่ได้เงิน
ทวงไปหลายครั้งเจ๊เอ๋ก็บ่ายเบี่ยงจริงๆเขาก็เลยเนี่ยค่ะมารวมตัวกันไปร้องเรียนที่กองปราบนะคะ
เขาจะไม่เก็บดอก ก็คือคืนต้นเขามาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีคนมาขอให้เขาก็ช่วยมากู้เขาอีกเต็มใจเต็มใจจะกู้เองหรืออะไรเองอันนั้นก็เรื่องส่วนตัวของเขา แต่ก็ไม่ควรเก็บดอกเก็บเก็บ เก็บค่าปรับอะไรแบบนี้ไงเขาจ่ายกันเกินเยอะไปแล้วอะ คนที่กู้ที่กู้ หมายถึงที่กู้เงินด้วยไง ทั้งเงินต้นทั้งค่าปรับมัน มันเยอะไปแล้วอะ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

จะให้เขา พูดมากแล้วก็ไปหลอกชาวบ้านชาวเมืองเขา
ว่าแม่ไม่ใช่แม่ แม่อยากได้ ลูกมีกินเราก็ดีใจแล้ว
เข้าใจไหมเออเราก็คิดว่าเออลูกลูกมีกิน
เผื่อเขานึกว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเผื่อเขาจะให้เรามั่งอย่างนี้
เราจะไปพูดอะไรว่าอะไรเขาเราอยากจะให้เขาระงับเงียบไปซะ
ไม่ต้องให้วุ่นวายชาวบ้านชาวเมืองไปหลอกชาวบ้านเนี่ย

หลอก หลอกชาวบ้านหลอกได้แต่ตัวเองหลอกไม่ได้หรอก
เอาเป็นว่าเราก็ให้ฟังทั้งสองข้างกันแล้วกัน ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเรื่องมันไม่ตรงกันแต่ก็เป็นสองมุมสองฝ่ายสองข้างแบบนี้นะคะ